เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้

นะครับจะต้องช่วยกันกู้วิกฤตด้วยการ

เรามาเอาใจช่วยนะครับให้ครอบครัวของคุณเอกตอบคำถามให้
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดี

ถึงหนึ่งล้านบาท

ประสานพลังกันไว้เนาะ พร้อมนะครับ ใช่ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมแล้วขอเชิญคุณเอกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามที่เราจะมีให้นี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
คุณเอกจะต้องวิเคราะห์ให้ดี ว่าเรื่องนี้เราตอบได้ไหม
เรื่องนี้ใครในบ้านเรารู้
เพราะการที่วิเคราะห์แล้วแจกคำถามให้แต่ละคน
ผลต่อคะแนนและมีผลต่อเงินรางวัลมากนะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมครับ
งหวัดร้อยเอ็ด เรื่องที่สองเบิ้ลปทุมราช เรื่องที่สาม ไก่ชน เรื่องที่สี่ บึงพรานชัย เรื่องที่ห้า น้องไอซ์ วิเคราะห์ได้เลยพี่เอก

ข้อสองครับเบิ้ลปทุมราชครับ
เลือกที่จะตอบเรื่องแรกในเรื่องเบิ้ลปฐุมราชครับ
ทำไมคุณเลือกเรื่องเบิ้ลปฐุมราชครับ
หน้าคุณเหมือนคุณก้องห้วยไล่มากเลยนะ

ชอบอะไรในตัวของคุณเบิ้ล

ตรงที่เขาร้องเพลงแต่งเพลงเองครับ

เพราะว่าคำถามของเรื่องนี้คือ
เบิ้ลปฐุมราชมีชื่อจริงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง อาทิตย์สมน้อย
ตัวเลือกที่สอง มงคลสิงชา

ยิ่งคุณประจันทร

วีรยุทธ์นานช้า
ข้อที่สองไม่ใช่ตัดออกไปเลยครับ
วิเคราะห์เลยอ่าวิเคราะห์ไปเรื่อยเอาเลย
เอาตามท่านถนัดเลยครับ เห็นตอนที่เบิ้ลปทุมราชไปคัดเลือกทหารครับ
ก็เลยจำชื่อเขาได้ครับ

ถ้าคุณเอกตอบจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
เบอร์หนึ่งครับ อาทิตย์สมน้อยครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งอาทิตย์สมน้อยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณจะให้นกขึ้นมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดร้อยเอ็ด

คุณเลือกเรื่องไก่ชน ให้กับน้องนกขึ้นมาตอบครับผม
ขอเชิญน้องนกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นั่นแน่เขารู้

พอที่จะยกตัวอย่างสายพันธุ์สักหน่อยได้ไหมครับ
มีพม่า มีไก่เชิง ไก่ก๋อย และไก่ไซง่อนครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าเราทำได้ไหม

ข้อนี้ทุกคนฝากความหวังไว้กับนกด้วยนะ
ถ้าข้อนี้นกสามารถตอบคำถามได้นั่นหมายความว่าข้อสองนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทนะ แต่ถ้านกตอบไม่ได้นี่ทุกคน ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลักษณะเกล็ดชนิดใดของไก่ชนที่เชื่อว่า
เมื่อไก่ถูกตีเจ็บหนัก จะฟื้นตัวได้เร็ว
ตัวเลือกที่หนึ่งเกล็ดกำไรขนปก
ตัวเลือกที่สองเกล็ดกากบาท
ตัวเลือกที่สาม เกล็ดพญาครุฑ
ตัวเลือกที่สี่ เกล็ดดาวล้อมเดือน
หมายเลขหนึ่งตัดออกไปเลยครับ ตกใจนึกว่าตอบเลย ขอที่คุณวิเคราะห์ก่อนใช่ไหม เออเอาอย่างนี้วิเคราะห์เลยครับวิเคราะห์ ครับ
เราได้ยินด้วยว่าเออแสดงว่าเขารู้จริงนะ ผมศึกษาเรื่องไก่ชนมานานแล้วครับผมมีคำถามแล้วผมมั่น
ใจเลยครับ ขอตอบครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณนกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามเกร็ดพญาครุฑครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณแม่หนูเจียม
แล้วนกจะเลือกเรื่องไหนให้แม่หนูเจียม

น้องไอซ์ เอาน้องไอซ์ครับ ครับ เลือกเรื่องน้องไอซ์ขอเชิญแม่หนูเจียมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ได้ไปที่โรงพยาบาลด้วยไหมครับ?

เพราะว่าลูกสะพ้ายไปอยู่ไปอยู่กับย่า
ไอซ์เกิดมานี่ใครเป็นคนแจ้งเกิดครับ

สูติบัติน้องไอซ์ล่ะเคยเห็นไหม?

สูติบัติเพราะว่าสำคัญมากนะ

พ่อเพราะว่าไปโรงพยาบาลขอนแก่นต้องติดรถไปประจำค่ะ
พ่อจะเป็นคนเก็บเอกสารจะปลอดภัยกว่าว่างั้น

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องไอซ์ เกิดเวลา กี่โมง
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบโมงยี่สิบเก้านาที
ตัวเลือกที่สอง สิบโมงสามสิบเก้านาที
ตัวเลือกที่สาม สิบโมงสี่สิบเก้านาที

ตัวเลือกที่สี่ไม่น่าจะใช่
ข้อสองกับข้อสามค่ะแต่จำได้ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่หนูเจียมเลือกตอบ

ข้อสองค่ะ สิบโมงสามสิบเก้านาทีค่ะ
ตัวเลือกที่สอง สิบโมงสามสิบ

และขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
ตอนนี้แม่จะต้องเลือกแล้วเหลือพ่อเพียงคนเดียวเท่านั้น
แต่เหลือเรื่องให้พ่อขึ้นมาตอบเนี่ย

ต่อไปนี้ว่าจะให้พ่อขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ
ระหว่างเรื่องจังหวัดร้อยเอ็ดกับเรื่องบึงพลานชัย

บึงพลาญชัยเพราะที่แคบกว่าจังหวัดนะคะก็เลยเรียกบึง

ขอเชิญคุณพ่อขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดกับบึงพลานชัย
ในใจพ่อพ่อคิดว่าอยากจะได้คำถามเรื่องไหน

เพราะว่าบึงพลาญชัยมันจะเนื้อที่แคบกว่า
จังหวัดร้อยเอ็ดมันที่กว้าง
ไม่รู้ว่าคำถามจะกว้างเหมือนจังหวัดไหม

กำลังจะถามเลยว่าพ่อไปเที่ยวบ่อยไหมบึงพลานชัย

ผ่านผ่าน แต่ผ่านพ่อผ่าน

เวลาที่พ่อไปส่วนใหญ่ไปทำอะไร?

ไปเดินเล่นไปให้อาหารปลาบ้างครับ

แล้วก็ไปสักการะ ศาลเจ้าปู่หลักเมือง

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในภาพนี้ แท่นบันไดสี่ขั้นใช้ทำอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง นั่งพักผ่อน
ตัวเลือกที่สอง จุดรวมพล
ตัวเลือกที่สาม จุดให้อาหารปลา
ตัวเลือกที่สี่

จะบอกเลยนะครับว่าข้างบันไดนี้จะมีป้ายกำกับอยู่ด้วยว่าใช้ทำอะไร
สังเกตเห็นบ่อยครับแท่นนี้
ผมลังเลระหว่างการให้อาหารปลากับจุดรวมพลครับ

ผมเลยว่าเป็น ที่ให้อาหารปลาหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วพ่อบุญหนาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามจุดให้อาหารปลาครับ
ครบหมดแล้วทั้งสี่เรื่องขอให้โชคดีนะครับพ่อครับ

เรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกันว่าครอบครัวของพี่เอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่
เงินทุนที่จะได้ไปนี้มีความสำคัญต่อเด็กน้อยลูกน้อยของเขามากนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลที่ต่อเนื่องด้วยนะครับ
เรามาเอาใจช่วยกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เรามั่นใจว่าเราถูกกี่ข้อ

คิดบวกดีมากพ่อจ๋า

เบิ้ลปฐุมราชมีชื่อจริงว่าอะไร